นครราชศรีมาที่นี่งูมันเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในรถจักรยานยนต์
จะมาให้โชคให้ลาบหรือจะมาให้อะไรกันแน่
กู้ชีพแหละค่ะอยู่ที่อบตในเมืองนะคะ
แล้วก็อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดพิมาย
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีงูเขียวเนี่ยเลื้อย

เดี๋ยวคุณค่อยไปสโลตอนกอหัวม้วนอีกที

มันต้องกอหัวม้วนแล้วมันต้องแบบปรับให้ช้าลง

เขาก็คือได้รับการแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ว่าให้เอาอุปกรณ์จับงูมา
ก็ใช้ไอ้ที่ฉีดนี่คือยาฆ่าแมลง
เอาง่ายเขามาฉีดพ่นเพื่ออะไรไม่ได้จะฆ่ามันนะ
ให้มันหนีคุณ

งูเขียวค่ะตัวเล็กแบบนี้งูเขียว
มันทนกลิ่นเหม็นของพวกยากำจัดแมลงไม่ไหว

และเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันจับงูเขียวใส่ขวด
และเนี่ยให้มันเลื้อยเข้าไปในขวดพลาสติกแบบนี้
เขาก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเนาะ
เจ้าของรถจักรยานยนต์คุณปานจิตทองบ่อบอกว่า
เขาขับรถจักรยานยนต์จอดไว้ที่หน้าโรงเรียนอยู่ดี
เลื้อยมาจากต้นไม้คุณ มันลงมาจากต้นไม้แล้วมัน ค่ะ
ก็เลยเข้ามาซุกอยู่ใต้ท้องรถจักรยานยนต์ของเขา
เขาก็เชื่อว่าเฮ้ยงูมาหมายความว่า จะให้โชค หมายความว่า
แล้วเนี่ยมาตรงนี้ก่อนวันประกาศรางวัลอีกด้วย
ไม่ต้องคิดเยอะ ทะเบียนรถนี่แหละ
โอ้โห วาซาน ว้าย วาซัน

โปรดกอหัวม้วนแล้วสโลดูอีกทีค่ะ
เอางี้นะคือพองูมันเข้ามอเตอร์ไซค
ใครจะไปกล้าขึ้นคล่อมขี่ล่ะ

เกิดแบบว่ามันโผล่ขึ้นมาในช่วงที่ขับขี่

อะไรก็ว่ากันไปมันก็น่ากลัวหมดแหละเนาะ จริง